ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปมูกันที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ที่นี่เนี่ยเขาว่ากันว่ามีสองสามีภรรยาที่กลายเป็น เศรษฐี อืม
มีกิจการเรือประมงมีร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
และที่สำคัญของดีฮะที่เขาประจำตัวอยู่เนี่ยนะครับ
เขานับถือบูชาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า ไม่ธรรมดา
แต่คนเราให้ไหว้พระให้ตายแต่ขี้เกียจ
ก็แค่นั้นแหละ มีของดีมูเตลูหนักแล้วก็ขยันอดทนแค่นั้น
รวยไปดูซิของดีของเขาทำให้ร่ำให้รวยบวกกับความขยันคืออะไรฮะ
ของดีทีเด็ดเศรษฐีเงินล้านของเราวันนี้
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับเฮียวงและเจ๊ราตรี
เจ้าของเรือประมงและร้านอาหารชื่อดังแห่งย่านกระซ้าขาว
ที่เชื่อว่ารวยเพราะขยันอย่างเดียวไม่พอต้องมีโชคเข้ามาช่วยด้วยครับ
โชคที่ว่าของทั้งคู่คืออะไรไปฟังพร้อมๆกันครับ
หลังจากที่ผม รับราชการทหารแล้วสองปีก็ออกมาออกเรือเป็นลูกจ้าง
จากเป็นคนงาน นะอยู่หลายปีเหมือนกันก็กลับมาเป็นหัวหน้าคนงาน
พอได้ตั้งตัวก็ ออมเล็กออมน้อยกัน
ไปเยอะทุกวันเขาขยันมากเลยคนนี้
ความคิดเขาดียอมรับเขาเลย
ด้วยความยากลำบากในการทำมาหากิน ทั้งคู่กลับมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ที่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางในการทำมาหากินนั่นก็คือแปะกงครับ
ผมตาบอดสี ใครเขาก็ประนามผมว่าเป็นไตไม่ได้หรอกมันตาบอดสี
แต่ผมก็ไปถาม แป๊ะโกงที่ผมนับถือเขาบอกเอ้ยเป็นได้นะ
ผมก็เลยไปเป็นแล้วก็ประสบความสำเร็จ
หลังจากนั้นผมก็อยากจะเป็นเท่าแก่คนอยากจะโตนะครับ
ผมก็ไปหาแป๊ะท่านอีกทีว่าเออผมเนี่ยเออพอจะเป็นเท่าแก่ได้หรือยัง
ใช่ไหมท่านดูดวงผมนะเขาบอกว่า หรือยังไม่มี ดวงที่จะเป็นเท่าแก่เรือ
เป็นลูกจ้างเขาไปก่อน อดใจรออีกสามปี ผมก็นับถือท่านก็เชื่อ
พอหลังจากสามปีผมก็ไปถามท่านใหม่ ท่านก็บอกว่าเออเป็นได้แล้ว
ไปซื้อเรือใหม่เป็นเรือใหญ่ ชื่อเรือเจ้าพญาพาโชค
มูลค่าก็ตอนนั้นซื้อก็เรือหนึ่งประมาณสามล้านฝ่า
ผมก็ไปถามแป๊ะอีกทีว่า ดีไหมแป๊ะบอกดีแล้วชื่อนี้มันชื่อมันใหญ่

ก่อนจะซื้อผมก็ไปถามแป๊ะแป๊ะก็บอกว่าซื้อมาแล้วก็จะรวย
ก็ประสบความสำเร็จทำมาหากินดี
ผมก็ถือว่าชื่อของเรือที่เราซื้อมาเนี่ย มันเป็นมงคล
แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อประสบปัญหาครั้งใหญ่ในชีวิต
ผมประสบปัญหาโดนปรับเสียเงินไปอยู่มาอีกประมาณเดือนหนึ่ง
ผมได้ปลามากลูกน้องไปเอาปลาขึ้นเกิดน็อกกัดปลา
เสียชีวิตไปสองคน ผมเสียใจมากในชีวิตตั้งแต่
เกิดมาไม่เคยเสียใจขนาดนั้นผมท้อเลย ผมก็จะขายเรือ
ผมก็กลับมาต่อว่าป้าโกงที่ผมนับถือว่า
ท่านบอกว่าผมซื้อเรือลำนี้มาแล้วจะรวย
แล้วทำไมจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ท่านก็ปลอบใจผมบอกเอ้ย
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะเขาหมดอายุไขเขามาฝากชีวิตกับเรา
ขอให้เราทำดีต่อเขาแล้วเราก็จะต้องรวย
แป๊ะบอกว่าอย่าขายเรือลำนี้เก็บไว้หรือต้องรวยแน่นอน
แข็งใจก็ไม่ขายก็ทำเรือมา จนมีถึงทุกวันนี้
มูลค่าต่อเรือตอนนั้นก็ประมาณ สิบหก ล้าน และนี่เองที่ทำให้เฮียวง
และเจ๊ราตรีศรัทธาเจ้าพ่อแปะกงแห่งย่านกระสาขาวเป็นอย่างมาก
ผมเคยถามเตี่ยผมว่าศาลเจ้าพ่อแปะกงเกิดมาเมื่อไหร่ เตี่ยผมที่ท่านเสียไปแล้ว
ก็บอกว่าเขาเกิดมาศาลเจ้าพ่อแป๊ะกงก็มีอยู่แล้วเช่นกันนะฮะ
ผมจึงว่าก็ถามคนต่อๆไปว่าก็ประมาณร้อยกว่าปีขึ้นไปนะ
ตอนนี้การที่จะออกทะเลเนี่ยมันก็อาศัยโชคลาภนะ
กลางทะเลมันใหญ่โตฟ้างฝางแล้วเราก็ไม่สามารถว่า
จะทำอะไรดีหรือไม่ดีทำยังไงดีใช่ไหม
ก่อนที่ผมจะประสบความสำเร็จมาทุกวันนี้ ผมจะทำอะไรทุกอย่าง
เกี่ยวกับอาชีพต้อง ถาม เจ้าพ่อแปะกงนะฮะ
ที่ศาลเจ้าพ่อแปะกงที่กระทะขาวนี่ตลอดมาใช่ไหม
เพราะว่าเปรียบเสมือนเป็นกุญซือเป็นคอยชี้แนะแนวทางให้พวกกับผมเนี่ย
มีประสบความสำเร็จมา และไม่ใช่แค่เจ้าพ่อแปะกงเท่านั้น
ที่คนเรืออย่างเฮียนั้นนับถือยังมีแม่ย่านางเรือ
ที่ต้องเคารพบูชาอีกด้วยครับ แม่ยานางเรือนะฮะ
ท่านจะเห็นผ้านะผ้าที่มีหนังสืออักขระ
เป็นหนังสือขอมเนี่ยเราก็ได้ไปให้ท่านเจ้าพ่อแม่กงเนี่ย
เพื่อเป็นสิริมงคลว่าจะนำเรือเราเนี่ย
ไปทำการประมงในทะเลเนี่ยให้มีโชคมีลาภนะ
หลังจากนั้นท่านก็ดูวันให้เรียบร้อยแล้วเราก็ออกทะเลไป
ไหว้เรือแม่ย่านางเนี่ยก็จะเป็นไหว้พวกอ่า
เป็ดซาแซใช่ไหมมีเป็ดมีหมูนะก็แล้วก็ มีหมึกก็ซาแซ

ไหว้ก่อนที่เรือเราจะเคลื่อนออกจากหัวสะพานแล้วก็จุดประทัด
สมัยก่อนนี่ปลาเยอะขอก็ได้เป็นล้านก็ได้เป็นล้าน
ช่วงวันพระจะว่าอีกรอบหนึ่งวันพระสิบห้าค่ำกลางเดือน
ก็จะไหว้อีกครั้งหนึ่งแต่ช่วงวันพระนี่เราก็จะไหว้เฉพาะผลไม้
หลังจากไหว้แม่ย่านางเรือที่เรือนับถือก็เจ้าพ่อหลักเมือง
เจ้าพ่อหลักเมืองที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสมุทรสาคร
คนในจังหวัดสมุทรสาครจะนับถือหมด
วันนี้เฮียวงเป็นไกด์นำพาพวกเราไปกราบสักการะบูชาเจ้าพ่อหลักเมือง
เป็นสถานที่สำคัญแห่งจังหวัดสมุทรสาครครับ
ผมจะพาไปพบกับท่านประธานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองคุณกมลไกรวัฒนุสรณ์นะ
อยากทราบเรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อหลักเมือง
เชิญถามท่านได้เลยนะครับ
ความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะครับ
ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าสืบต่อเนื่องกันมานะครับ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย
รัชกาลที่สามท่านได้ทรงสร้างป้อมวิเชียรโชฎกครับ
แล้วก็มีศาลศาลเล็กๆอยู่ศาลหนึ่ง
ที่มีองค์เจ้าพ่อหลักเมืองประดิษฐานอยู่ ในสมัยนั้นนะครับ
ก็เป็นที่เคารพบูชาของพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสาครทั้งหมด
แล้วต่อมาพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ

เป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนที่ท่าฉลอม
ร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง ชาวสมุทรสาครนะครับ
ร่วมกันสร้างเป็นศาล แบบทรงไทยนะไม่ใช่หลังนี้นะเป็นหลังหลังเดิม
เป็นศาลทรงไทย คู่กับป้อมวิเชียรโชดกมา
ก็ มาถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ
ก็ได้รับพระราชทานเสาหลักเมืองนะครับ
เสาหลักเมืองก็ได้สร้างศาลหลักเมือง อยู่ด้านหลังของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ส่งพระราชทานมาให้จังหวัดสมุทรสาคร
และเป็นเสาหลักเมืองที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
มีความยาวตั้งแต่พื้นยันด้านบนเนี่ยสิบเก้าเมตร
องค์เจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ย เป็นเป็นไม้แกะสลักนะ อืม
แล้ว ด้านซ้ายเนี่ยทรงพระขัน ด้านขวา ยกขึ้น
แล้วก็มี กุมารอยู่สองด้านขององค์เจ้า
เรือประมงเนี่ยก่อนจะออกไปจับปลาเนี่ย ก็ต้องมาลอยลำไหว้หน้าศาลเจ้าพ่อ
โดยมี ผลไม้มีสาแสงโง่แสประทัด
เครื่องไหว้ครบ ลอยลำไหว้เจ้าพ่อ
ที่หน้าศาลในปากแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
ก่อนจะออกไปทำประมงว่าเที่ยวนี้ออกไปประสบความสำเร็จ
ไม่มีอุปสรรคไม่มีพยานอันตราย
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาจนรุ่นพ่อรุ่นแม่
มาจนปัจจุบันรุ่นผมรุ่นลูกผมหลานผมเนี่ย
ก็ทุกคนก็นับถือทุกทุกสาขาอาชีพ
หลังจากออกจากเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วเราก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก
ใช่ไหมที่เป็นหลักๆเลยคือ
เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
ที่ชาวเรือชาวประมง ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไหว้ท่าน
แม้กับตัวของผมเองก็เคยได้เจอประสบการณ์กับตัวมา
เวลามีปัญหาอะไรก็ปักธูปบอกท่านก็ได้อย่างดังใจเลย
มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะแต่ว่าผมประสบกับตัวเองเนี่ย
ผมกล้าพูดได้เลยว่า เสด็จเตี่ย ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครั้งหนึ่งนะ ผมออกไปทำประมง อวนเกิดไปโดน สิ่งใต้น้ำ
ทำยังไงก็เอาไม่ขึ้นใช่ไหมเอาทำยังไงก็เอาไม่ขึ้นเป็นเวลาจนเราท้อแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
มันนึกถึงได้ว่าเสด็จเตี่ยใช่ไหมเราก็ไปปักธูป บนเสด็จเตี่ย
เสด็จเตี่ยเนี่ยท่านจะชอบอยู่สองอย่างที่บนและประสบความสำเร็จ
หนึ่ง ประทัด สองลูกปืน นะฮะลูกปืนอ่าเสด็จเตี่ยจะชอบมากเลยลูกปืนนะ
ผมก็บ่นพอหลังจากบ่นนะมันก็เหลือเชื่อนะ อวนขึ้นมาโดยที่เสียหายน้อยที่สุด
ทั้งที่เรานึกว่าเราแย่แล้วแต่เสด็จเตี่ยก็ช่วยให้เราเสียหายน้อยที่สุด
แล้วก็เอาเครื่องมือการประมงกลับมาบ้านมาซ่อมมาทำอะไรได้
ผมเคยได้ปลานะฮะได้ปลาขึ้นปลาแล้วก็ออกเรือไม่ทันทำยังไงอะเรือมันก็ติดแห้ง
ช่วงเพราะเวลาน้ำมันลงเชี่ยวเนี่ยนะมันมันมันมันมันมันมันช้าไม่ได้ละเพราะช้าอีกนิดน้ำก็จะลง
ด้วยครั้งสุดท้ายจนเราจะท้อแล้ว
เรือวิ่งพลุดออกไปโดยที่เรือ

เราไหว้เสด็จเตี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราก็ออกไปกลางทะเลก็ไปไหว้

หอเฮียตีนี่เป็น ภาษาชาวเรือ
เขาว่าคนที่ ได้เสียชีวิตอยู่ในท้องทะเล
แล้วก็ผีที่ไม่มีญาติ

ชาวบ้านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ทะเล

ก็ถึงเวลาตุดจีนศาสตร์จีน
หรือเวลานั้นก็จะมีการไหว้หอยเชตี
เป็นความเชื่อของพี่น้องชาวมงว่า
ทำให้เขากินดีอยู่ดี
แล้วผลประโยชน์เขาก็จะกลับมา ย้อนกับพวกเรานะ

แล้วก็หลังจากที่เราไหว้กลางทะเลแล้วอ่าอ่า
ของส่วนหนึ่งที่ไหว้เราก็ ปล่อยลงน้ำไป
เพื่อให้หอยตีได้ เอาไปกิน
ต้องบอกว่านี่เป็นทั้งตำนานความเชื่อ
และความเชื่อส่วนบุคคลที่เฮียวงและเจ๊ราตรี
รวมถึงชาวประมงส่วนใหญ่เขานับถือกัน
สืบต่อกันมาเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ

อยู่ที่การใช้ชีวิตของเขาทั้งคู่ด้วยครับ

เขาไม่เคยเล่นการพนันไม่เคยเที่ยว
เก็บตังค์เลี้ยงลูกเป็นแม่บ้านที่ดี

บางคน ผัวทำเก่งแต่เมียเก็บไม่เก่งมันก็หมด
แต่นี่ผัวทำเก่งเมียเก็บเก่งมันก็ ไปกันได้ครับ
ก็ถึงมีทุกวันนี้ครับแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรายังคงนับถือ
เราก็ยังนับถืออยู่ตลอดเวลา
สองคนมาร่วมมูไปพร้อมกันฮะ
ครับผมวันนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เรานำเสนอ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมมูตัวพ่อคุณมดดำมูตัวแม่
และอาจารย์ลักษณ์หมู่ขั้นเทพต้องลาไปก่อนนะครับ
พบกันได้ใหม่นะครับกับรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ